ไปดูถิ่นอีสานใต้ครับสุรินทร์นะ สุรินทร์ชาวอำเภอสำโรงทาบนี่
ออกจากหมู่บ้านกันไม่ได้แล้วที่เห็นนี่ไม่ใช่ทะเลนะคุณผู้ชมฮะ
พื้นที่การเกษตร เรื่องสวน ไร่นา สำโรงทาบ โอ้ โอ้ ที่ไหนนะ สำโรง สำโรงทาบ เอามือทาบอกเลย ภาพ
นี่ชาวบ้านต้องแล่นเรือพาไปสำรวจแบบนี้ครับ เป็นหมู่บ้านป่าเวยหมู่แปดและหมู่สิบเอ็ด
อำเภอสำโรงทาบก็น้ำท่วมสูงตามที่เห็นเลยคุณผู้ชมฮะ
มันเป็นน้ำจากไหนล่ะเนี่ยน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำพอกอำเภอศรีขอรภูมิ
อ่างเก็บน้ำเกาะแก้วครับท่วมหมู่บ้านท่วมไร่นาเสียหายไปแบบนี้
ชาวบ้านสี่สิบห้าหลังคาเรือนเดือดร้อนนะสิออกจากหมู่บ้านไม่ได้
ทางนายกอบตเกาะแก้วครับท่านนายกประจวบเนี่ยพร้อมกับเจ้าหน้าที่ต้อง
แล่นเรือท้องแบนแล้วก็เรือยนต์ไปอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านในการเข้าออกหมู่บ้านอะ
ใครอยากออกจากหมู่บ้านมีเรือท้องแบนและเรือยนต์มาจากนายกอบตเกาะแก้วมาช่วยกันฮะ
ช่วยกันลำเลียงคนแล้วก็ขนย้ายเข้าของไปไว้ที่สูงตรงทางเข้าหมู่บ้านป่าเวยก่อน
ส่วนผู้อำนวยการโรงเรียนสำรงท่าวิทยาคมครับ
ท่านผอสันนิธิเผ่าพันธุ์เนี่ย เอารถไปเลยนะเอาไปทำอะไรไปรับนักเรียนกว่ายี่สิบคนจากหมู่บ้าน
เพราะว่าเขายังต้องไปโรงเรียนอยู่ฮะไปรับนักเรียนเดินทางมาที่โรงเรียนแบบนี้ฮะ
สุ่มตรวจเลือดชาวบ้านครับแล้วก็แนะนำให้ระวังนะ
คุณตาคุณยายระวังโรคที่มากับน้ำ
ถ้าเจ็บถ้าป่วยเนี่ยรีบแจ้งอสมในพื้นที่ทันทีเลยนะ
นี่เขาก็เป็นห่วงเรื่องโรคด้วยนะครับ